คุณผู้ชมฮะมาดูผัวเมียคู่นี้
คือตัวผัวหรือตัวสามีเนี่ยกำลังจะขับรถไปส่งเมียไปทำงานกะดึก
ตอนนั้นตีสามแล้วนะเขาก็ขับกระบะมาตามทาง
เห็นไฟเขียวก็ขับไปไปเจอเก๋งดำอีกคันฝ่าไฟแดงมา

ภูมิแพ้เสียงแตร ไม่ได้เห็นผล เออไปเลยไปเลยมาจอดทำไม
สุดท้ายไปชนกันจนได้คุณผู้ชมฮะ
นี่จังหวะกระบะของฝั่งผู้ชายที่จะไปส่งเมียไปทำงานเนี่ยนะ
เลี้ยวขวามาแต่เมื่อกี้มีเก๋งดำฝ่าไฟแดงมาด้วยก็เลยบีบแตร่เตือนไป
ครับ แล้วก็เหมือนว่าฝั่งของคนขับกระบะเขาก็ไม่พอใจสิ

มาปาดหน้าแบบนี้จะมาปาดหน้าแบบนี้
แล้วก็ไปชนกันตรงแยกฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
ผู้เสียหายก็คือคนขับกระบะชื่อว่าในหนุ่มอายุ
เก้า ปีเล่าให้ฟังว่า วันนั้นวันอาทิตย์ตอนตีสาม
ผมกำลังขับรถไปส่งเมียทำงานกะดึก
แต่คู่กรณีเนี่ยมันฝ่าไฟแดงจะตัดหน้าผม
ผมก็บีบแตร่เตือนอีกฝ่ายบีบแตร่ใส่กับ
บีบมาบีบกลับไม่โกงแล้วก็ ขับรถจะมาหาเรื่องผมตามคลิปเลย อ่า
ผมพยายามหนีแล้วนะพี่แต่อีกฝ่ายไม่ยอมจบไง
ยังมาขับตามรถผมแล้วบีบแตรซะยาวเลย
สุดท้ายไปเกิดเหตุชุลมุนกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แถวแยกเชิงสะพานรัตนโกศิลป์ครับ
เนื่องจากว่าอีกฝ่ายเนี่ย ปาดผม

ลงไปขอความช่วยเหลือจากคนในร้านก๋วยเตี๋ยว

ปรากฏว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยเป็นผู้ชายเมาเหล้าสามคนครับ
พุ่งเข้ามาจะทำร้ายผม เมียผมเนี่ยต้องเข้าไปช่วยห้าม
ถูกผลักจนล้มเลยแล้วตอนนั้นเมียผมท้องแก่ด้วย
เมียผมท้องตั้งแปดเดือนแล้ว แล้วไปตามพวกมาอีกสองคน
สุดท้ายหญิงเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลูกค้าในร้านเนี่ยมาช่วยกันห้าม
แต่อีกฝ่ายก็ยังโวยวายต่อไม่หยุดครับคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ผู้เสียหายก็เล่าต่อว่าหลังพลเมืองดีช่วยโทรแจ้งตำรวจมา
สายตรวจมาเลยตำรวจสายตรวจสพช้างเผือกมาระงับเหตุ
ตำรวจก็เชิญทั้งสองฝ่ายไปโรงพัก
ปรากฏว่ามีแค่ฝั่งผมนี่แหละที่ไป

ผมก็คาใจสิเพราะบอกให้ตำรวจไปนำตัวคู่กรณีมา
แต่ตำรวจอ้างว่า เอ่อคุณครับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่พอนะครับ

และผู้ก่อเหตุมีกันห้าคนตำรวจในเวลานั้นที่โรงพักมีไม่ถึงสิบคน
ก็เลยไปพาคู่กรณีมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไม่ได้
ผมอะ ฝั่งฝั่งผู้เสียหายนะก็แจ้งความเอาไว้ครับ
เพราะว่าต้องการจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จนเมื่อวานนี้มีความคืบหน้ามาคุณผู้ชมฮะ
ท่านรองผู้กำกับสอบสวนสพช้างเผือกยืนยันว่าวันเกิดเหตุ
ที่สายตรวจไม่ได้พาฝั่งคนเมาฝั่งที่ขับเก๋งดำมาวัดปริมาณแอลกอฮอล์

แต่หลังจากนั้นสามารถจะติดตามคู่กรณีมาสอบสวนได้ทั้งหมดแล้ว
ซึ่งสายตรวจก็ถือเป็นพยานในคดี
เพื่อยืนยันว่ากลุ่มคนก่อเหตุก็คือฝั่งคนขับเก๋งดำเนี่ยมีอาการมืนเมา
แม้จะไม่ได้ตรวจปริมาณแอลกอฮอลก็ตาม
แต่เบื้องต้นก็แจ้งข้อหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็คือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายแต่ไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ
และร่วมกันทำให้เสียทรัพย์เพื่อดำเนินคดีแล้วครับ